หนุ่มนาวินต้ากับภรรยาสาวไฮโซน้ำหวาน
ตอนนี้มีข่าวดีกำลังจะมีทายาทคนที่สองแล้วนะคะ
หลังจากลูกสาวตัวน้อยน้องลูก้าเนี่ยอายุสองขวบใช่ไหม
ท้องลูกคนที่สองได้ห้าเดือนแล้ว
คุณผู้ชมจะเป็นผู้ชายหรือจะเป็นผู้หญิง
แล้วธุรกิจใหม่ที่ใกล้จะเปิดตัวเนี่ยคือธุรกิจอะไร

แต่เราก็ปล่อยมาสักพักแล้ว
แล้ว ความที่คุณน้ำหวานเขาหยุด ให้นม
ปุ๊บก็ติดทันทีเลย
ก็เนี่ยแหละฮะ ของ เขาดี ประมาณ กี่เดือนกี่เดือน
เช็คเพศได้แต่ยังไม่ทำ

ลูกคนนี้เนี่ยมาพร้อมกับละครที่กำลังกำลังเปิด
แล้วก็มาพร้อมกับธุรกิจใหม่ที่กำลังเริ่มต้น

เป็นร้านขายอาหารทะเลซีฟู้ด

ก็คือเป็นสถานที่ในฝันเลย
คุณผู้ชมงานเดียวกันนี้ค่ะเจอนุ่มอาร์ตพระสุทธิ์
ก็เลยคว้าตัวมาอัปเดตคดีที่หุ้นส่วนโกงธุรกิจอาหารเสริม
ดำเนินการไปถึงแล้วอัปเดตหน่อยค่ะ
แล้วที่โพสต์โกรธเพจที่จัดอันดับให้อาร์ต

นี่จะถึงขั้นฟ้องร้องหรือเปล่าไปถามกันหน่อยค่ะ
ธุรกิจเก่าตอนนี้มันเป็นไปตามกฎหมายแล้ว

ทุกอย่างทุกอย่างตัวเราโปร่งใสหมดแล้วเหลือเป็น
เหลือเป็นเราฟ้องเขาอย่างเดียวแล้ว
เขาเรียกอะไรพระเอกสายหวานอะไรอย่างนี้
ก็นี่นะแล้วคนก็แล้วคนก็มาหาว่าเราเป็น
ใครจะโอเค
ล่ะเดี๋ยวคนก็มองผิดว่าเราเป็น

เออถ้ากล้ามใหญ่อาจจะเป็นขวัญใจเก้งกวางเฉยอะไรอย่างนี้
ด้วยว่าความหล่อของพี่อาร์ตนั่นเองนะคะ